ไม่ทันหายเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วสำหรับแพทณปภา
ยิ่งกว่าพายุอีกนะช่วงนี้ถาโถมเข้ามาจ้ะ
เป็นเฮอลิเคนเลยค่ะหมุนมาลูกใหญ่เลยนะคะคุณ
คือเธอเนี่ยนะไปสัมภาษณ์ไลฟ์สดค่ะในรายการวูดดี้ท้องนะคะ
ซึ่งมันก็มีประเด็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะคุณ
ดูอยู่เหมือนกัน เออนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ดู

ตอนที่ตอนนี้ที่ถูกคุมขังในเรือนจำ
ในคดีสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
แต่ว่าคือคดียังไม่ไปถึงที่สิ้นสุดนะคะ
ซึ่งนางเอกสาวค่ะได้พูดแบบติดตลกนะคะ
ได้พักสมองแป๊บนึงหลายคนได้พักเราขอขอบคุณมาก

หลังจากที่ประโยคนี้ค่ะออกสู่สาธารณชนนะคะ
โดยล่าสุดค่ะมีการตั้งกระทู้ในเว็บไซต์พันทิพย์ดอทคอมเลยนะ
ซึ่งเจ้าของกระทู้ค่ะแสดงความคิดเห็นเชิงตำหนินักแสดงสาว
คงหมายถึงขอบคุณที่สาวเปรี้ยวหันศพ
ทำให้ข่าวของเธอนั้นเงียบไปสักระยะหนึ่ง
แต่อย่างไรค่ะก็ไม่ควรพูดหรือไม่ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้
คืออย่างนี้พูดเป็นเรื่องฮาเนี่ยพอเข้าใจ
แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุของความฮาเนี่ยมันคืออะไร

ค่ะคุณขณะที่มีชาวเน็ตนะคะอีกส่วนมองว่าแพทย์เนี่ยได้มีเจต
ไม่ได้มีเจตนานะอย่างที่ถูกกล่าวหาเลย
ก็จวกเจ้าของกระทู้ค่ะว่าจับผิดหรือตัดสินเร็วไปหรือไม่

เมื่อเทียบกับมุมมองความคิดที่นักแสดงสาวเนี่ย
สะท้อนผ่านการสัมภาษณ์ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะคุณ
แต่บอกเลยว่ากระแสเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างพูดตรงคือติดลบเลยแหละ
แล้วก็ค่อนข้างเซ็นสิทีฟด้วยมีการใช้กันความคิดวิพากษ์วิจารณ์อะไร
ในโลกโซเชียลก็ต้องระวังนะสำหรับเรื่องนี้
เพราะว่ามันมีผลกระทบกับอีกครอบครัวหนึ่งด้วยแล้วก็อีกหลายคนด้วยนะคะ
ส่วนช่วงหน้านะคะเรามีบันเทิงแซ่บ